ว่าใกล้ถึงประเพณีลอยกระทงแล้ว
ลอยกระทงล้านนายี่เป็งที่เชียงใหม่

ตอนนี้เขามีการเตรียมความพร้อมกันแล้วนะคะ
คุณผู้ชมจะได้เห็นโคมลอยเยอะแยะมากมายที่สวยงาม
รวมไปถึงดอกบัวขนาดยักษ์สีชมพู

แล้วก็ความอลังการที่บริเวณหนองบัวพระเจ้าหลวง

เทศบาลตำบลเชิงดอยเนี่ยเขากำลังจัดเตรียมเอาไว้ต้อนรับ

หรือประเพณีลอยกระทงเจียงใหม่เจ้า
ก็จะมีขึ้นในวันที่ สิบ ถึง สิบเอ็ด
พฤศจิกายนนี้นะคะภายใต้ชื่องานนะคะ
เทศกาลโกมล้านนาปูจาผางปะตีบ
หนองบัวพระเจ้าหลวงประจำปี สองพัน
งานนี้ต้องบอกเลยว่าชาวเชียงใหม่หรือว่าใคร
ที่กำลังจะไปเที่ยวเชียงใหม่ในช่วงเทศกาลลอยกระทงปีนี้
พบกับความอลังการกันได้เลย
เพราะปีนี้เขาจัดใหญ่จัดเต็มนะคะ
นี่ค่ะอันนี้คือดอกบัวขนาดยักษ์นะคุณผู้ชม
รวมไปถึงนี่ยังมีโคมล้านนานนับหมื่นดวง
ประดับไปทั่วสะพานด้วย
มองไปทางไหนคุณจะเห็นแต่แสงไฟสีสันสวยงามไปทั่วพื้นที่เลย
นี่แค่ช่วงเตรียมงานเท่านั้นนะ
แต่ว่ามีนักท่องเที่ยวประชาชนในพื้นที่
เขามาถ่ายรูปชมความสวยงามกันไปแล้วเนี่ยเด็กน้องหนูก็มาคุณเห็นไหม
เขาจะประดับโคมตลอดแนวสะพานแบบนี้
ก็จะเป็นมุมที่มาถ่ายรูปตอนกลางวันก็สวย
ถ้างานจริงที่จัดตอนกลางคืนเปิดไฟยิ่งสวยงาม
คุณดูพอประดับไฟแล้วมันจะสวยงามอลังการมากเลยนะคะ
แล้วก็คุณนอกจากโคมล้านนาที่ว่าสวยแล้วเนี่ยมันยังมีความอลังการก็คือ
บริเวณรูปปั้นพญานาคคู่กลางน้ำ
มีการสร้างดอกบัวใหญ่เนี่ยดอกบัวใหญ่เลยนะคะ
พร้อมกับลูกบัวเจ็ดดอกที่เราเห็นกันไปที่มีสีชมพูเรียงรายกันนี่แหละ
เป็นจุดที่สวยงามแล้วจุดนี้เป็นไฮไลท์ของงานเลยก็ว่าได้

คุณดูนะคะกลางคืนมันสวยมากจริงแหมไม่อยากจะบอกอยากจะให้ไปเห็นด้วยตาของตัวเองนะคะ
และภายในงานวันนั้นนะเขายังมีการจัดการแสดงอีกเยอะแยะมากมาย
จัดเต็มให้ได้ชมกันด้วยตื่นตาตื่นใจกันอย่างแน่นอนนะคะ
อันนี้เป็นแค่ภาพบรรยากาศการเตรียมงานเล็กน้อยที่นำมาฝากกันก่อน
ใครอยากดูของจริงอ้าวเชิญชวนเลยแล้วกันเนาะไปกันได้ที่งานเทศกาลโกมล้านนาปูจาผางประตีป
หนองบัวพระเจ้าหลวงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ เขาจัดขึ้นในวันที่ สิบถึงสิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้
บริเวณหนองบัวหลวงอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเจียงใหม่เจ้า เอาละ
ขึ้นเหนือไปนะเชียงเมืองเชียงใหม่ที่นั่นเขาก็จัดงานลอยกระทงที่ยิ่งใหญ่เหมือนกัน
ใหญ่มากคือแต่ละจังหวัดเขาก็จะมีการจัดงานประเพณีลอยกระทงแบบยิ่งใหญ่
ทางเหนือเขาก็จะมีเอกลักษณ์แบบหนึ่งซึ่งแตกต่างกันออกไปอย่างงานเดือนยี่เป็งอย่างนี้
ก็จะเป็นเอกลักษณ์ก็จะมีโคมลอยมีอะไรต่างแล้วก็มีดอกบัวเมื่อกี้สวยมาก
อยากให้พลาดเลยนะเวลาก็จับจองกันค่ะการเดินทางที่จะไปท่องเที่ยวนะคะ